คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเราเดินไปไหนมาไหน
ก็เห็นใครทุกคนแหละสวมใส่หน้ากากอนามัย
แต่ก็มีบางส่วนค่ะที่ลืมที่ไม่สวมใส่

ที่จังหวัดกรสินเขามีกุศโลบายดีนะคะ

สัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็คือรูปปั้นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่
ใบเสมาแล้วก็โปรงลางยักษ์

รูปปั้นไดโนเสาร์ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ค่ะ

ใส่สีแดงด้วยเอาให้เด่นชัดกันแบบนี้ค่ะ
เพื่อเป็นการย้ำเตือนประชาชนที่จะออกจากบ้านว่า
ก่อนออกจากบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วดูนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจุดนี้ก็คือบริเวณ
เขตเทศบาลเมืองกาลสินสามแยกโนนตาล
ใครเห็นแบบนี้ไม่ต้องตกออกตกใจก็ย้ำเตือนกันนะคะ

เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกาลสินค่ะ
ที่เป็นคนช่วยตัดเย็บหน้ากากอนามัยสีแดงสดใส
เอามาให้เจ้าไดโนเสาร์สวมใส่
เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย
ช่วงนี้นะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

จุดที่สองนี้ต้องบอกว่าร่วมอนุโมทนาสาธุ
บุญกับเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยที่ชัยนาธด้วยนะคะ
คือท่านทำโรงทานนะคะแบบนี้เลี้ยงประชาชนในพื้นที่ฟรีค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยกว่าเจ็ดร้อยกล่องนะคะพร้อมกับแจกหน้ากากอนามัยด้วย
แต่ชาวบ้านที่จะมารับนะต้องยืนห่างกันนะจ๊ะ
ห่างกันอย่างน้อย๑เมตรครึ่งแล้วก็ต้องผ่านจุดคัดกรอง
มีการใช้เจลล้างมือก่อนคุณดูนะเนี่ยแบบนี้ค่ะบรรยากาศ
ทุกคนก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะก่อนที่จะเดินไปรับข้าวกล่อง
อกจากนี้ยังไม่หมดทางวัดเปิดบทสวดเลยจ้า
บทสวดรัตนสูตรเก้าจบให้ทุกคนได้ฟัง
เขาบอกว่าบทสวดนี้เชื่อกันว่าเป็นคาถา
ขจัดปัดเป่าโรคภัยต่างๆรวมทั้งถึงโรคระบาดได้

ใช่ครับเจ้าวาดบอกว่าตั้งโรงทานแบบนี้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ที่ผ่านมาเดิมทีเดียวตั้งใจว่า
จะตั้งโรงทานไปจนถึงวันที่สิบเมษายนนี้
เพราะฉะนั้นแล้วจะตั้งโรงทานแบบนี้ไป
จนกว่าสถานการณ์โรคโควิดจะคลี่คลาย

แจกหน้ากากอนามัยปิดท้าย ให้หน้ากากกันด้วยนะครับ อืม ช่วยๆกันเนาะ ใช่ครับ นี่ไง ดีจัง ชาวชัยนาทโชคดีมาก